เรื่องสุดหวาดเสียวเราย้ำเตือนนะว่าอย่าไปขับรถจี้
รถบรรทุกเด็ดขาดโดยเฉพาะที่มีของบรรทุกอยู่
รถกระบะเนี่ยไปขับตามรถบรรทุกที่บรรทุกเหล็กเส้นมาคุณผู้ชม
จู่เหล็กเส้นมันไหลลงมาแล้วไปเสียบถึงเบาะของคนที่นั่งอยู่ข้างในรถนะครับ
ไปดูภาพเหตุการณ์หน่อยเหตุการณ์นี้เด็กที่นั่งอยู่
วิทย์ถูกเสียบไปแค่ไม่กี่นิ้วเท่านั้นเอง
เฉียดตายนะครับพร้อมกับบรรยายเรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกว่ารถกระบะคันนี้เป็นกระบะสี่ประตู
ขับตามหลังรถบรรทุกเหล็กเส้นมาก็ใช้ความเร็วไม่มาก
จู่เนี่ยมันมีเหล็กเป็นเหล็กข้ออ้อยเป็นเหล็กที่ใช้ในการก่อสร้างพุ่งเข้ามาครับ
ทะลุกระจกเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ คือเสียบทะลุ
แล้วถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่นั่งอยู่นี่คืออกซ้ายเต็มเต็มนะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าโชคดีครับมีเด็กนั่งอยู่
คุณภาพนี้ที่คนเห็นแล้วช็อกกว่าคือน้องเหมือนนอนอยู่อะค่ะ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
คุณต้องไม่ประมาทถ้าบรรทุกของพันให้ดีห่อให้ดีนะฮะ